ภูเมฆเจอปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านคุณนัทพงศ์ค่ะ

แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ย
ต่อหลังคายื่นออกมาตรงถนนส่วนกลางค่ะ

คุณภูเมฆก็มีปัญหาไม่สามารถเอารถมาจอดได้
ต้องไปจอดไว้ที่บ้านของพี่สาวค่ะ

สร้างโรงจอดรถเต็มเลยปลูกต้นไม้
แล้วก็ตรงนั้นก็ก่อเป็นปูนปลูกต้นไม้เศษเหล็กอะไรก็ของเขาทั้งนั้นครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะ

คือเขาคิดว่าบ้านเขาเป็นหลังสุดท้ายเปล่าหรือยังไง

แต่ที่แน่คือตรงนี้มันเป็นถนนส่วนรวม
แต่ว่ามันกลายเป็นที่จอดรถของบ้านหลังนี้ไปซะแล้ว
ซึ่งเจ้าของบ้านหลังข้างเขาก็ไปร้องเรียนนะคะ
กับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะคือเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
สร้างโรงจอดรถบนถนนหน้าบ้านแล้วเขาบอก
เขาก็เคยไปร้องเรียนกับเทศบาลบางครูรัฐแล้ว
อยากให้บังคับใช้กฎหมายจริงจังเพราะว่าเพื่อนบ้านก็อ้าง
บอกว่าสนิทกับนายกสภาเทศบาลสนิทกับสทในท้องถิ่น
แล้วก็ยังควบตำแหน่งผู้นำหมู่บ้านอีกด้วย

นี่คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลบางคูรัฐที่บางบัวทองนนทบุรี นี่คือตอนที่ผู้สื่อข่าวไปที่ที่เกิดเหตุนะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เพราะถนนนี้เป็นถนนในซอย เนี่ยเห็นไหม ครึ่งถนน เลยนะ แต่ว่าบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจอดรถยังไง นะคะ ก็น่าคิดค่ะ นะคะ ก็หลังคายื่น อา โอ้โฮ นี่อันนี้เห็นชัดเลยอืมครับ
ออกมาเนี่ยเพื่อนบ้านที่เขาทำเนี่ยเขาก็จอดรถได้คันหนึ่ง

ว่ามีสองคันจอดอยู่นะคะ ส่วนอีกบ้านหนึ่งบ้านหลังเนี้ยนะคะก็คือบ้านของคนร้องเรียนเนี่ยเอารถเข้าไม่ได้เลย นะคะเพราะหลังคามันกินพื้นที่ถนนและบางวันเนี่ยก็ยังมีกระถางต้นไม้เศษวัสดุบางทีเอาฟูกที่นอนหรือว่ากะละมังทรายแมวก็เอามาตากคือเขาก็ออกจากบ้านไม่ได้ คุณภูเมศบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้มาสามปีแอืม ครับ อา เออ ล้ว
แล้วก็ทราบว่าเจ้าของคนเก่าเขาเจอปัญหาแบบนี้ เพื่อนบ้านหลังอื่นก็เห็นปัญหาแต่ว่าไม่มีใครออกหน้า เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลกระทบคือแทบจะคนเดียวที่ได้รับผลกระทบแบบนี้นะคะเขามีรถยนต์แต่เอามาจอดไม่ได้
ก็ต้องไปฝากไว้บ้านพี่สาวเคยไปร้องเรียนที่เทศบาลเมืองบางครูรัฐ
แต่ก็ยังไม่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะคะ
เขาบอกส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันเลยนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย
เขาจอดรถไม่ได้จริงอยาก

เพราะว่าเราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมเดียวกันค่ะ
ซื้อบ้านมันอยากให้โล่งพื้นที่สังคม

แต่ก่อนนั้นเจ้าของบ้านเขาเขาร้องเรียนมาเยอะมากสังคมมันต้องก็ต้องมีกฎถ้าไม่มีกฎมันก็อยู่อย่างนี้เละเทะกันไปหมดนะครับ แล้วก่อนอันนี้เคยมีการพูดคุยกับฝั่งตรงข้ามไหม พูดคุยครับไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันครับ ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว แต่ก็อยากให้แก้ไขให้ให้ ถูกต้อง ครับ ครับแค่อยากเคารพกฎซึ่งกันและกัน
นี่แหละค่ะน่าเห็นใจนะคะเอารถเข้าไปจอดไม่ได้
ฝากเรื่องนี้กับทางนายกสภาเทศบาล
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่นช่วยดูแลด้วยนะคะ